การร่อนหินปูนเป็นขั้นตอนแรกของการทำปูนแดงที่บ้านกอกตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
โดยกรรมวิธีการร่อนหินปูนนี้จะเป็นการแยกประเภทของปูนขาวออกเป็นสองลักษณะคือ
แบบแรกจะได้ปูนขาวแบบที่เป็นผงละเอียดที่ร่อนแล้วผ่านตะแกรงร่อนออกไป รอการปั้นเป็นก้อนก่อนจะนำไปเผาได้
และแบบที่สองเป็นปูนขาวแบบเป็นก้อนๆที่ร่อนไม่ผ่านตะแกรงก็จะถูกหยิบออกมาแยกไว้เพื่อรอสำหรับการเผาในขั้นตอนต่อไปได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน